ส่วนอีกคู่หนึ่งที่แฟนคลับทั้งประเทศเชียร์กันเหมือนกันนะคะ
เพราะอยากเห็นซุปตาเบอร์หนึ่งอ้ำพัชราภาสละโสดกับเขาบ้าง
ก็เมื่อวานนี้เขาไปฉลองวาเลนไทยกันกับไฮโซโพก
ถ้าไม่ได้เป็นอะไรกันจะไปด้วยกันทำไม
นี่แหละแล้วไฮโซโพกเขาก็เรียกอ้วนขา

แล้วก็เมื่อคืนยังไม่มีซีนเตอร์ไพรส์ให้แบบวงการถล่มนะคุณ

ควงไฮโซโพกดินเนอร์พร้อมด้วยกุหลาบแดงช่อโตนี่แหละ

บอกเลยนะคะว่ากุหลาบจะสวยขนาดไหน
แต่ไม่สามารถกลบความสวยแซ่บในชุดแดงของแม่อ้ำไปได้หรอกค่ะ

คนสวยเนาะเขาต้องคู่กับดอกไม้แบบนี้นะ

ข้ามไปนะคะเดี๋ยวก็ปีใหม่แล้วนะจ๊ะคุณผู้ชม